เด็กอนุบาลค่ะร้องไห้กระจองงองแงร้องกันระงมเลย
ไม่ใช่ว่าแม่ไปส่งแล้วแม่จะกลับบ้านนะ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่ารถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ย
ชนกับเสาไฟเด็กได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
อยู่รถแม่แดงนั่นแม่แดง

ช่วงเย็นของเมื่อวันที่สี่ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยรถคันนี้เป็นรถรับส่งเด็กนักเรียนของอนุบาลแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่น
แล้วดู สภาพรถดีด้านหน้าพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ ชม ใช่พังยับเลยนะคะมีคนเจ็บแล้วคนขับรถ พร้อมกับพี่เลี้ยงเด็ก เออจกแตกหมดเลย
รวมถึงเด็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเก้าคนก็ไปสู่ไปส่งโรงพยาบาลน้ำพองในสี่คน
ไปส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นอีกห้าคนถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ารถตู้เนี่ยนะ
คือกลับมาจากโรงเรียนจะเอาเด็กมาส่งไง ออกมาจากโรงเรียนแล้วมันเสีย หลักแบบนี้อืม ครับ
ทีนี้ชาวบ้านต้องช่วยกันเอาตัวคนเจ็บออกมาจากรถคนขับตอนนั้นยังพอสื่อสารได้นะ
และที่บอกว่าที่รถชนเพราะว่าไม่สามารถบังคับพวงมาลัยได้

เดี๋ยวแสดงว่าพี่รู้มาก่อนว่ารถมันไม่สมบูรณ์เหรอ ก็ถ้าเกิดว่าดูทรงแบบนี้น่าจะรู้มาอยู่แล้ว

รถคันนี้ยางแตกมาก่อน

แล้วรอบนี้มามาเกิดอุบัติเหตุ

กูว่าแล้วสักวันมันต้องเป็นเหตุจนได้
แปลว่าคนขับรู้อยู่แล้ว